ถ้ายังไม่มีสาวคนนี้มีแล้วแต่ว่าที่มีก็คือมีหวานใจน้องเมพิชชนาธิ์นั่นเองค่ะ

จะมีลูกสักทีแต่ว่าหรือว่าเขาจะมีข่าวดี
เหตุเกิดจากรูปนี้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ

รูปนี้คุณผู้ชมรูปนี้คือที่มาค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดจากภาพนี้คุณผู้ชม
เมธันเขาใส่เดสสีขาวเกือบเกือบจะซีทูรูปนี้แหละ
โฟกัสที่อะไรคุณผู้ชมโฟกัสที่มือของเมธันนั่นไง

ไงคือนอกจากอิริยาบท
เรื่องที่มือไปวางอยู่ตรงนั้นไม่เท่าไหร่นะพี่แจ๊
อย่างที่พี่แจ๊คบอกเลยคนมองแคปชั่น
หรือสองแล้วเป็นหัวใจสีขาว
คนเห็นแบบเอ๊ะหนึ่งหรือสองนี่หมายความว่ายังไงกัน
กองเชียร์บอกเห็นแบบนี้มีลุ้นเลยสิจ๊ะ
หนึ่งหรือสองยังไงคะลูกหนึ่งหรือลูกสองหรือเปล่า
แล้วไม่ใช่เราแค่สงสัยนะคะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตรวมไปถึงพี่พ้องน้องพี่ในวงการ

เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันยกใหญ่
บอกเอ๊ะหรือว่าเราจะต้องจุดพลุกันแล้วคะเนี่ย
บางคอมเมนต์ค่ะแปะอีโมติคอนไว้แบบนี้เลยนะคะ
หรือสองเด็กชายหรือเด็กหญิง
นี่จินตนาการถึงเพศลูกแล้วนะ
บางคนไม่พูดพร่ำทำเพลงถามเลย
น้องเมธันมีน้องใช่ไหมคะเนี่ย
แฟนคลับเขาดีใจได้แล้วเนอะ

คู่นี้เขาแต่งงานตั้งแต่ปีหกสองคุณผู้ชม
ปีนี้หลายปีแล้วนะแล้วก็ดูใจกันมานาน

โดมจูเนียเมธันจูเนียต้องมาแล้ว
ปรากฏว่าคอมเมนต์แบบนี้เยอะจริง
ไม่ต้องรอยกหูหาน้องเมทันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวมาตอบเองแบบนี้เลย
คนทักเยอะมากค่ะอ้วนค่ะคุณพี่

แต่ว่าเราเข้าใจว่าหรือเป็นเพราะว่าเดรสมันรัดรูปเออ
คุณผู้ชมอาจจะแค่ไม่ได้เข้าห้องน้ำหรือเปล่า

น้องเมทันบอกว่าที่เขียนว่า หนึ่ง หรือ สอง
หมายความว่าลงรูปหนึ่งหรือรูปสองดี

แต่ว่าไม่ได้คือคู่นี้คนลุ้นมานานคุณผู้ชม

เขาถือเคล็ดอาจจะแบบใบ้ก่อน
แต่ว่าแบบว่าเดี๋ยวเราเปิดตัวสามเดือนอะไรอย่างนี้ไม่รู้

ไปครับ ยังไงก็ลุ้นต่อสำหรับคุณโดมแล้วก็คุณเมทัลนะฮะ